นะคะเอามาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะคดีสลดใจกลางกรุงนะคะ
หลานนะคะ ป่วยเป็นจิตเวชนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาต่อเนื่อง
ก่อเหตุเอามีดทำครัวค่ะไปแทงย่าห้าสิบหกแผล
เสียชีวิตคาเตียง คือพอสอบสวนคุยไปคุยมาบอกบันดาลโทสะ
ถูกย่าดุด่าต่อเนื่องนานหลายวันเครียด ครับ
นะคะเนี่ยเมื่อช่วงเช้านี้นะคะตำรวจก็ต้องไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
ฆาตกรรมอยู่ที่ห้องเช่าเลขที่ หนึ่งศูนย์สาม อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ซอยลาดพร้าว
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ
ก็เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนเตียงนะคะหลานที่ก่อเหตุเนี่ย
นั่งอยู่ข้างอายุยี่สิบแปดปีรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ค่ะนะคะ
ถามว่าทำไมถึงทำเขาก็ยอมรับบอกเป็นคนใช้มีดทำครัว
แทงย่าของตัวเองเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมาโมโห
เพราะว่าย่าต่อว่าหลายครั้งนะคะบันดาลโทษะแล้วก็เนี่ยก่อเหตุขึ้น
พอได้สติก็เลยโทรนะคะเอาโทรศัพท์ของย่าเนี่ยโทรหาปู่
นะให้คือปู่อันนี้คือน้องของย่านะคะ
บอกให้ช่วยแจ้งตำรวจจับหน่อยจับ ตัวเองนี่แหละครับ
ผู้ก่อเหตุเป็นคนโทรไปบอก กับพี่ชาย
ผู้ก่อเหตุโทรไปบอกโทรเอาโทรศัพท์ของเอาโทรศัพท์ของ
คุณย่าเขาคุณย่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ประมาณโมงกว่าครับ บอกว่า
เขา ได้แทง ย่าเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
พี่ชายก็ได้คุยแล้วพี่ก็โทรไปคุย
โทรเข้าไปเบอร์พี่สาวซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นคนรับโทรศัพท์
ผมก็ถามว่า เกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่า
ก็ทะเลาะกับย่า แล้วก็ แทงย่าเสียชีวิต
ไม่ทราบ ค่ะ

พ่อย่าผู้สูงอายุผู้หญิงด้วย
แล้วถูกกระหน่ำแทงถึงห้าสิบหกแผลคุณนัทพงศ์ นะคะ
คือต้องขาดสติอย่างมากเลยนะคะ
ก็ปรากฏว่ามีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิตเวทจริง
ต้องรับการรักษามานานกว่าสิบปีแล้ว
เขาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูอีก
เขาเคยถูกแฟนเอาหินทุบที่ศีรษะ
แล้วก็เหมือนกับต้องรักษาอาการทางสมองมาโดยตลอดนะคะ
แต่ว่าคาดว่าหลังอาจจะไม่ได้ทานยา

ก็เลยเนี่ยค่ะอาการก็เลยกำเริบขึ้นมาจนก่อเหตุแบบนี้

ว่าเขาเคยบำบัดอาการติดยาเสพติด
แล้วก็ไปเจอความเครียดที่ไม่มีงานทำ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันรุมเร้าหลายๆอย่างแล้วย่าบ่นอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบันดาลโทษะก่อเหตุขึ้นมา
ทีนี้ไปดูร่างของผู้ตายค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
คือน่าสงสารเลยอะคือไปดูที่ลำตัวของผู้ตายบอกแผล
สภาพแผลคือถูกมีดทำครัวแทง
แผลคุณแทงยังไงคือกระหน่ำเลยอย่างนี้
แผลนะคะแล้วหน้าท้องหน้าท้องเนี่ยโดนเยอะที่สุด
โดนไปถึง ยี่สิบหก แผลที่เหลือก็เป็นบาดแผลตามลำตัวนะคะ
เพื่อนบ้านนะคะบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วถ้าถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงคนก่อเหตุเป็นคนเรียบร้อย
ไม่มีพฤติกรรมความรุนแรง แล้วเขาก็รู้ด้วยว่ากำลังรักษาอาการป่วยทางจิตเวชอยู่
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกเขาเคยได้ยินนะคะผู้ตายดุด่าผู้ก่อเหตุหลายครั้ง
แต่เขาก็ไม่คิด ว่าจะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่เรื่องเศร้าในครั้งนี้ค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะก็ทางตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำ
ซึ่งสอบปากคำก็ต้องมีแพทย์เฉพาะทางร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ร่วมประเมินด้วยนะคะ